ในช่วงแรกแบบนี้ก่อนที่จะไปเช็คดวงชะตากันในช่วงท้ายรายการ ถูก
ผมว่าเราเริ่มต้นด้วยการไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยว กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะดี ค่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอุณหภูมิลดลงด้วย อากาศเริ่มเย็นด้วย ครับ
เอาใจสายธรรมชาติกันหน่อยนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
แล้วก็ใครที่อยากจะไปถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆท่ามกลางหมู่มวลของดอกไม้บานสะพรั่งเนี่ย

นี่ค่ะที่เห็นเหลืองอร่ามงามตาแบบนี้นะคะนี่คือทุ่งดอกปอเทืองนะคะ
ทุ่งนี้นะคะอยู่ที่ริมถนนทางหลวงแผ่นดินสาย สี่ศูนย์สี่ ตรังปะเหลียน
ตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
นี่ไปที่นี่แล้วจะมีตรังนะคะ เพราะว่าเราไปจังหวัดตรัง
อย่าลืมเอาตั้งไปด้วย ดีจังดีจังเลย ค่ะถูกต้อง
ที่นี่เป็นทุ่งดอกปอเทืองที่มีพื้นที่กว่าห้าสิบไร่เลยนะ
ตอนนี้นะคะอย่างที่เห็นภาพออกดอกเหลืองอร่ามเต็มพื้นที่ค่ะ
ปลูกโดยสถานีพัฒนาที่ดินตรังสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสิบสองกรมพัฒนาที่ดิน
ปลูกโดยใช้วิธีการหวานนะคะหวานเมล็ด
เมล็ดประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัมต่อไร่แล้วก็ไถกลบ
ซึ่งใช้เวลาปลูกทั้งหมด หกสิบ วันด้วยกัน
วันนะ อ่าตอนนี้โอ้โหเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะคะ
และถึงแม้ว่าจะอยู่ริมถนนแต่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ผู้คนประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาก็ลังไหลมาชื่นชมความสวยงามของทุ่งปอเทืองกันไม่ขาดสายเลยนะ
มีทั้งนักท่องเที่ยวนะคะนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไป
คึกคักมากบรรยากาศนี่คึกคักทุกวันเลย
สำหรับใครที่อยากจะไปชื่นชมความงดงามนะคะก็ตามไปได้
ไปถ่ายเซลฟี่มาอวดเพื่อนแล้วอย่าลืมถ่ายเซลฟี่มาอวดพวกเราสามคนด้วยนะคะ
เขาเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นจ้า
นี่แนะนำอย่างหนึ่งถ้าอยากได้รูปสวยเราเด่นนะ
ต้องใส่เสื้อผ้าสีที่มันตัด กับดอกปอ เทือง เนี่ยสีสี ใช่ ไหม
สีแดงอย่างคุณพี่เขานี่ได้ สี แดง ได้ ชมพูบานเย็น
แล้วถ้าใส่สีเหลืองล่ะ หายเข้าไปเลย มันก็จะกลืนไปเลย
เราก็จะดูกลมกลืนเป็นประหนึ่งว่าเราเนี่ยกลมกลืนกับธรรมชาติ
คุณไม่ต้องกลัวสิ คุณตัวใหญ่หาง่าย คือ ทำไมอะ

คะ หน้าใหญ่ด้วย พอใจหรือยัง นี่ไง

โอ้โห ซูมไม่เข้าไปในรูจมูกเลยเหรอ
ได้ไหม อะ ทีมงานซูมรูจมูกเลยค่ะ ทำได้ถ้าทำได้ อะไรนะ พูดประชด